คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ด้วยความปรารถนาดีและหวังดีกับพี่ป้าน้าอาที่ขับรถแท็กซี่ในเมืองกรุงนะคะ
ในแสนหนึ่งในล้านไม่รู้หนึ่งในเท่าไหร่แหละที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้โดยสารค่ะเธอถ่ายคลิปไว้ได้เธอเรียกรถแท็กซี่ไปส่งที่หนองจอกปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยมีผู้ชายรูปร่างผอมคนหนึ่งค่ะเปิดประตูฝั่งตรงข้ามคนขับเข้ามาแล้วใช้มีดเนี่ยจี้โชเฟอร์รถแท็กซี่
ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังแอบถ่ายคลิปไว้กลายเป็นคลิปนี้ที่จะให้ดูเชิญค่ะ

โชคดีของผู้โดยสารมากที่ คนร้ายรายนี้ยอมให้พี่โชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่ส่งเธอจอดได้ยินไหมคะพี่คะห้าสิบบาทคือจ่ายเงินเสร็จปุ๊บเธอลงเลยนะคะเธอลงจากรถมาก่อนแต่คนร้ายเนี่ยเห็นไหมนั่งด้านข้างกับโชเฟอร์ค่ะพยายามเหมือนใช้มีดอะคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปเธอมองไม่ถนัดนะคะแต่คาดว่าน่าจะเป็นมีดแหละพยายามจี้บังคับให้
ไปแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งให้ช่วยสกัด
เพื่อช่วยเหลือพี่โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่รายนี้นะคะ
ตอนนี้เธอเองก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่า
โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ

เอาล่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็ฝากมาเตือนกันนะคะ
คือพี่โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่ส่วนใหญ่เวลาล็อก
จะล็อกประตูด้านหลังซ้ายและขวาของผู้โดยสาร
บางครั้งเนี่ยลืมไงด้านหน้าฝั่งตรงข้ามกับพี่แก

คือไม่ได้ล็อกไงกลายเป็นว่าคนร้ายมันเปิดขึ้นมาได้